น่าเชื่อนะฮะคือมันยิ่งกว่าละครยิ่งกว่านิยายอีก

ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาเป็นชาวขอนแก่น
ก็เคยคบหาอยู่กินกับแฟนสาวเขาเป็นชาวเมียนมา
ตอนหลังก็แยกกันไปเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไปทำงานอีกที่หนึ่ง
ก็คือมาเช่าห้องพักอยู่ที่ปฐุมธานี
เมื่อคืนที่ผ่านมา เขาจำได้ว่าวันเกิดของแฟนสาวเขา
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะผู้ชายคนนี้เขาก็มาเลย
มากลางดึก กะมาเซอร์ไพรส์ นะ
แต่ว่าอันนี้เป็นภาพแรกก่อนนะฮะเป็นภาพที่หญิงสาวชาวเมียนมาเนี่ย
แฟนของเขาเนี่ยเดินเข้าห้องพักไป
ห้องพักที่มาพักอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ปฐุมธานีนะครับ
ที่ตำบลบางภูนอำเภอเมืองนะฮะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่บนชั้นห้านะครับ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เดินเข้าไปด้วยเป็นชายชาวเมียนมาเหมือนกัน
ท่านผู้ชมครับ ผู้ชายคนนี้เข้ามาตอนตีสองครึ่ง
ในมือนี่คือถือเค้กมานะฮะ ไปซื้อเค้กมากะมาจะเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับแฟนสาว ค่ะ
ท่านผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวค่อยดูไปเนี่ย
จะเห็นว่าพอมาถึงห้องเนี่ยห้องของแฟนเนี่ย
เขาเหมือนกับเขาเริ่มเอกใจหรืออะไรยังไง
ดูเขาหยุดหยุดชะงักชะงักนะฮะแล้วก็ค่อยค่อยส่องดู
เหมือนกับจะเห็นว่ามันไม่ได้มีแฟนเขาอยู่คนเดียวในห้องหรืออย่างไร
นี่นะฮะมือขวานี่ถือถุงมาด้วยเป็นถุงเค้กนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายแล้วเนี่ยเขาเข้าไปด้านในเนี่ยสักพักนึงเนี่ยนะฮะ
ผู้ชายคนที่เข้าไปตอนแรกกับฝ่ายหญิงสาวเนี่ย
กางเกงชั้นในตัวเดียววิ่งออกมาเลย ค่ะ
หลังจากที่ผู้ชายที่ถือถุงเค้กเข้าไปด้านในห้อง
มีคราบเลือดติดต้นขาด้วยนะฮะ
เพราะว่าถูกแทงออกมาแล้วนี่เมื่อสักครู่นี้จะมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งไล่ตามไปติดติด
แล้วเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งทั้งสองคนเนี่ยวิ่งหายจากมุมกล้องไปจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
สวมชุดนอนเดินตามออกมาดู
เป็นแบบนี้ ผู้ชายคนหนึ่งกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนสาวซื้อเค้กมา
มาถึงเจอผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในห้องกับแฟนของเขา
ก็เข้าไปในห้อง ไปแทงเขาเลยแล้วไม่น่าเชื่อผู้ชายคนนั้นวิ่งออกมาเนี่ยกางเกงชั้นในตัวเดียว
นี่ฮะปฐุมธานีนะครับเมื่อคืนนี้ครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยคือชาวโบ้งชาวบ้านเขาได้ยินเสียงกันเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะ
ตำรวจสพปากคลองรังสิตตอนที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณตีสองกว่านะฮะ
มาถึงที่เกิดเหตุก็เกือบตีสามตีสองสี่สิบห้าเพราะว่าตอนที่ผู้ชายเขามาถึงในตีสองครึ่งแล้ว
ไล่ทงไล่แทงอะไรกันด้วยได้รับแจ้งตำรวจก็มาถึงทันที
มาถึงก็พบว่ามีผู้ชายชาวเมียนมาคนหนึ่งถูกแทงด้วยมีด
อาการก็หนักอยู่ แต่ ปรากฏว่าพอวิ่งไล่ไปแล้ววิ่งไล่ไม่ทันเนี่ยนะฮะ
ชายหนุ่มชาวไทยคนขอนแก่นคนนั้นเนี่ยกลับมาที่ห้อง
แล้วก็จับแฟนของตัวเองเนี่ยขังเอาไว้ในห้องน้ำ
ถูกแทงด้วยมีดคือเข้าหน้าท้องนะฮะไส้ทะลักนะฮะ
ที่เห็นว่าเลือดออกที่ต้นขาเนี่ยความจริงเลือดมันไหลมา
จากหน้าท้องนะครับไส้ทะลักนะครับมีบาดแผลที่แขนซ้ายอีก
แผลนะฮะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลอันนี้ก็ทางหนึ่งนะ
เป็นชายหนุ่มชาวไทยอายุยี่สิบสี่ที่เขามาหาแฟนเขาเนี่ยซื้อเค้กจะมา
เซอร์ไพรส์วันเกิดเนี่ยชื่อเล่นชื่อก๊อต ก๊อตเนี่ยตอนนั้นเขา
มีดเนี่ย จี้แฟนสาวเขานี่ก๊อตนะฮะใช้มีดเนี่ยจี้แฟนสาวชาวเมียนมาอายุสามสิบสองปีของเขา
จับเป็นตัวประกันอยู่ในห้องน้ำโอ้โห คือเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องมาเจรจาเกลี้ยกล่อม
คือในห้องที่เกิดเหตุข้าวของนี่กระจายเกลื่อนกลาดหมดนะฮะมีคราบเลือดติดที่ผนัง
ตามเสื้อพ่งเสื้อผ้า มีเงินสกเงินสดตกอยู่ในห้องมีเค้กวันเกิดในห้องยังมีอยู่เลย ค่ะ
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ย ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่เค้กนี่เละหมดเลย
กะจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิด แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องไปเจรจาให้ก๊อตเนี่ย
เขายอมปล่อยตัวแฟนเขาออกมาเพราะว่าก๊อตเนี่ยเขามีมีดด้วย
จี้เป็นตัวประกันอยู่ในห้องน้ำเจ้าหน้าที่ก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับให้ปล่อยนะ
คือท่าทางเหมือนกับตอนนั้นเขาก็หวาดระแวงนะกลัวจะถูกจับอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องติดต่อไปยังพี่ชายกับพี่สะพ้ายของก๊อตนะครับให้ช่วยมาเจรจาเกลี้ยกล่อมนะฮะ
พี่ชายกับพี่สะพ้ายมาก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่สองชั่วโมงกว่าได้ แล้วก๊อตก็ยอมออกมาจากห้องน้ำนะฮะ
แล้วก็ปล่อยตัวแฟนสาวของเขาออกมา คือ ห้องน้ำนี่จะเป็นจุดชั้นสองนะเพราะว่าเป็นระหว่างทางเดินอะไรพอดีอะ นะฮะ ค่ะ
คือระหว่างที่ จะเอาตัวออกมาเนี่ยก๊อตเองก็ดูเครียดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามพูดคุยให้ผ่อนคลายฮะ
นี่ตอนจะออกมาทีแรกเนี่ยระแวงกู้ภัยด้วย
คิดว่าใครจะมาทำร้ายอะไรยังไงเขาต้องบอกว่านี่กู้ภัยเองมาช่วยเขาก็สวมกอดเลย
นี่ แล้วกู้ภัยก็พยายามปลอบใจไว้ก่อนนะเอาเป็นว่า
แต่ว่าก๊อตก็ไปแทงเขาสาหัสนั่นแหละ ก็พยายามปลอบใจไว้ก่อน
หาทรงหาเสื้อให้ใส่แล้วก็พาไปชั้นล่าง
อันนี้มุมข้างบนที่พยายามนำตัวคนก่อเหตุลงมานะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะข้างล่างก็คือเขาก็ต้องช่วยคนเจ็บอยู่
ที่ไส้ทะลักอะ แล้วเอาขึ้นรถของกู้ภัยรถพยาบาลรถฉุกเฉินจะพาไปโรงพยาบาลอะ อ่า
เดี๋ยวดูข้างล่างนะฮะพอไปถึงเนี่ยนะฮะ
ไปถึงข้างล่างเนี่ยปรากฏว่า ไปเจอ เขาอยู่ในรถกู้ภัยนะคนเจ็บอะ
ทีแรกนี่ก๊อตจะบุกเข้าไปในรถอีกนะ
บุกเข้าไปในรถอีกนะครับ โอ้โหนี่นะฮะ อ่า ทุกผู้ชมครับคือทาง ร่วมกตัญญูเนี่ย
ที่ไปช่วยระงับเหตุบอกว่า

ไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไปจับแฟนสาวเป็นตัวประกันขังอยู่ในห้องน้ำ
ผู้ก่อเหตุไม่คุยกับใครเลย

อยากจะคุยกับแม่แต่แม่เขาก็อยู่อุดรธานี
ก็เลยต้องประสานไปยังพี่ชายกับพี่สะพ้ายเนี่ยให้มาเกลี้ยกล่อม

กว่าจะเจรจาอะไรกันได้นะครับ

ไม่มีอาวุธไม่มีอะไรนะครับ

ก็คุยกันยาวจนพี่ชายเขามาครับ

แต่ว่ามีดก็ยังอยู่กับตัวเองอยู่

ก็คือเห็นหน้าพี่ชายก็สวมกอดแล้วร้องไห้นะครับ
ว่าก็สิ่งที่ทำไปก็คือผิดจริงอะไรอย่างนี้ครับ

อย่างช่วงนั้นมาชุลมุนนะครับ
ก็ก็เหมือนสลดนิดนึงอะครับ
ยังอยู่ในการตกใจนิดนะครับ
มีผู้ที่พักอาศัยอยู่ในอาคารชั้นเดียวกันนะครับ

บอกว่าหญิงสาวชาวเมียนมาที่เช่าห้องที่เกิดเหตุ

ก็ไม่เคยคุยกันหรอกเพราะว่าเขาเพิ่งมาอยู่ใหม่
ก็เห็นแค่เดินผ่านห้องกันไปห้องกันมา

เมื่อคืนที่เกิดเหตุตอนตีสองเนี่ยได้ยินเสียงถี่ประตูนะฮะ
ได้ยินเสียงถีบประตูแล้วก็มีเสียงโวยวายดังมาก
ก็ออกมาดูเห็นผู้ชายคนนึงไม่สวมเสื้อผ้า

แล้วมีผู้ชายคนนึงวิ่งไล่ตามนะ
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้
เป็นการติดส่วนตัวของหน้าห้องตัวเองเนี่ย

ซึ่งมอบให้กับตำรวจเป็นหลักฐานแล้ว
แล้วก็มีอีกคนนึงวิ่งตามมันมีมีสองคนวิ่ง ผมก็เปิดประตูออกมาดูก็เห็นรอยเลือดหยดยาวเป็นทางนี้ฮะ แต่เท่าเท่าที่รู้ก็ เป็น เป็น คนที่เขามาหาแฟนเขา แล้วก็ ในประเด็นชู้สาวน่าจะประมาณประเด็นชู้สาว
ว่าแฟนเขามีคนอื่นอยู่ด้วยประมาณนี้

ในก๊อตนะครับหรือว่านัทธพงศ์ศรีสุวรนะครับ
เขาก็ให้การกับตำรวจนะครับ
บอกว่าเขาเนี่ยคบหาอยู่กินกับแฟนของเขา
ก็คือชาวเมียนมาเนี่ยมาหกปีกว่า
แล้วมาห่างกันช่วงโควิดระบาดนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเขาจำได้ว่าวันนี้ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
อาจจะเข้าสู่วันนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นวันเกิดแฟนของเขาเขาก็นั่งรถมาจากขอนแก่นเลยนะ
เพราะว่าแฟนเขาเนี่ยมาทำงานที่ปฐุมธานีมาเช่าห้องอยู่ที่นี่
แล้วก็แวะซื้อขนมเค้กก้อนเล็กเพื่อจะมาเซอร์ไพรส์
พอมาถึงห้องประมาณตีสองกว่า
มาถึงหน้าห้องเห็นมีรองเท้าผู้ชายถอดอยู่

เขาเห็นรองเท้าผู้ชายถอดอยู่
ก็แน่นอนแล้วเขาบอกเขาตัดสินใจแล้ว
เขาถี่ประตูพังประตูเข้าไปเลย
ไปถึงก็เห็นภาพบาดตาบาดใจจริง
เขาบอกว่าเขาเห็นแฟนของเขาเนี่ยกำลังนอนกอดอยู่กับผู้ชาย
ก็เลยใช้มีดที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ย

ในสภาพใส่กางเกงชั้นในตัวเดียว
เขาก็วิ่งไล่ตามแต่ไล่ไม่ทัน

เขาก็เลยลากแฟนของเขาไปขังไว้ในห้องน้ำ
ตอนนั้นเขาก็กลัวจะถูกทำร้ายด้วยนะ
เขาก็เลยเนี่ยขังกันอยู่ในนั้น

มันทนไม่ไหวจริงแต่ก็ขอสัญญากับพ่อกับแม่เอาไว้นะว่า
ทีแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะไปบวชให้
แต่ตอนนี้คงไม่ทันแล้วเพราะว่าเขาบอกเขาก่อเหตุไปแล้วก็ต้องรับโทษตามกฎหมายก่อน
ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีเจ้าของห้องเขากลับมาพร้อมกับชายหนุ่มคนนึง
ก่อนที่คนก่อเหตุเนี่ยจะเข้ามาช่วงสองนาฬิกากว่า
แล้วก็เป็นภาพที่วิ่งออกไปตอนนี้ก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันไปนะครับ
ค่ะโอ้โหเรื่องราวของข่าวนี้